ไปดูความสวยงามของโบสถ์ที่จังหวัดกำแพงเพชรกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
โบสถ์แห่งนี้นะเป็นโบสถ์ศิลาแรงค่ะ

อยู่ที่วัดหนองปริงหมู่สามตะบนหนองปริงอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะคะ
วัดนี้มีโบสถ์ศิลาแรงเรียกได้ว่าเป็นหลังเดียวในโลกเลยล่ะค่ะ
ที่โบสถ์แห่งนี้ถูกเรียกว่าศิลาแรงก็เพราะว่าทำจากศิลาแรง
คือจากหินธรรมชาติทั้งหลัง
พร้อมทั้งแกะสลักลวดลายเกี่ยวกับพุทธศาสนาอย่างวิจิตรงดงามตระการตาเลยล่ะค่ะ
ส่วนด้านหลังนะคะก็แกะเป็นรูปพระพุทธเจ้าปางเปิดโลก
ก็มีทั้งโลกสวรรค์โลกมนุษย์แล้วก็นรกกระภูมิด้วย
ส่วนข้างโบสถ์มีเสาอโศกตามพุทธประวัติค่ะ
เสาอโศกถูกสร้างโดยพระเจ้าอโศกมหาราช
เป็นหลักฐานว่าพระพุทธเจ้าได้ประกาศพระพุทธศาสนา
มาถึงที่ใดก็จะสร้างเสาอโศกเอาไว้ณที่แห่งนั้นนะคะ
จุดเด่นของโบสถ์แห่งนี้ไม่ได้มีเพียงเท่านี้ค่ะ
ที่บันไดทางขึ้นหน้าโบสถ์และข้างโบสถ์ด้วยนะ
แกะสลักไปด้วยลวดลายนาคีกับนาคา

ช้างยิ้มนี่เป็นศิลปะเฉพาะของกำแพงเพชรนะ
รวมไปถึงสิ่งนี้ค่ะคือเถาวันไม้เลื้อย
มีรูปสัตว์ป่าเป็นหงคล้ายกับไก่ป่านะ
รวมทั้งกระรอกกระแตด้วย
ทั้งหมดเป็นศิลปะสกุลช่างสุโขทัย
รวมกับสกุลช่างของกำแพงเพชร อืม
เรียกว่าเป็นการรวมศิลปะที่โดดเด่นแล้วก็สวยงามมาก
ใครที่ชื่นชอบพวกงานแกะสลักแบบนี้น่าจะไปเรียนรู้

ด้านในโบสถ์เนี่ยจะกรุทับศิลาแรงด้วยไม้ตะเคียนล้วน
แต่ละแผ่นหนาใหญ่เลย
ซึ่งไม้เหล่านี้ก็มาจากสารวินค่ะ
บางส่วนจะจมอยู่ในแม่น้ำแล้วก็อยู่ในใต้ดิน
ไม่มีการตัดมาจากป่านะคุณผู้ชมนะคะ
ส่วนข้างฝานะคะข้างฝาผนังเนี่ยจะใช้ดีบุก
ตีเป็นรูปพระพุทธเจ้า
ยี่สิบเก้าปากค่ะแม้มันก็จะเป็นสีเงินตัดกับสีแดง
แปลกตาดีนะ ใช่ เออสวยดี
นอกจากความสวยงามแล้วต้องบอกว่าโบสถ์แห่งนี้
มีประวัติความเป็นมายาวนานด้วย
เล่ากันว่าแต่เดิมบริเวณนี้เป็นที่พักรบ
ซ้อมดาบซ้อมทวนของเหล่าทหาร
ไพร่พลของสมเด็จพระนเรสวนมหาราช
กับสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราชมาก่อน
แล้วก็ยังเป็นเมืองหน้าด่านมีชื่อว่าเมืองเนินทองค่ะเนี่ย

ใครชอบประวัติศาสตร์ก็มาเรียนรู้ได้
ใครชอบความงามของศิลปะของโบสถ์เหล่านี้ก็มาดูได้
โบสถศิลาแรงแห่งเดียวในโลกนะคะ
อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะคุณผู้ชม
สวยงามแปลกตาจริงนะส่วนใหญ่เราก็เห็นเป็นโบสถ์จากปูนทั่วไป
แล้วก็ประดับตกแต่งอันนี้เป็นหินทั้งก้อนเลยค่ะ

สถาปัตยกรรมของทางวัดต่างที่สวยยังมีอีกเยอะ

ก็ส่งข้อความมาพูดคุยกับเรากันได้นะ